คุณผู้ชมคะข่าวนี้บอกเลยว่าขายทั้งความขำความฮากันเลยทีเดียว

เรื่องนี้เกิดขึ้นกับสาวสวยอย่างมินพีชยาคุณ

คือเหตุการณ์นี้เนี่ยเธอไปเดินอวดโฉมบนพรมแดงเทศกาลหนังเวนิสที่ประเทศอิตาลีใช่ไหม

ทนที่คนเนี่ยจะไปโฟกัสความสวยกลับไปโฟกัสตรงจักรแร้ของสามี

ใช่ค่ะภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละค่ะ
คือถูกจับผิดว่าที่ปลิวสลวยอยู่นั่นน่ะมันคือขนจักรแร้หรือเปล่านะ
คุณขนอะไรจะยาวขนาดนี้ โอ้นั่นน่ะสิ
เอาไปฟังสาวมินเขาเคลียร์กันหน่อยค่ะ
มีบ้างซึ่งมันก็เป็นกระแสอะไรอย่างนี้ค่ะก็ดีดังดีค่ะ
เราไม่น้อยใช่ไหมคนไปโฟกัส
ซูมแล้วค่ะจริงมันไม่ใช่มันเป็นผมค่ะ
มันเป็นผมที่รอดไปอย่างนี้พอมันยาวแล้วมันเป็นอย่างนี้
ใช่มันเป็นอย่างนี้เราก็แบบโอ้โหถ้าขนจักรแลยาวขนาดนั้นเป็นผู้ชายแล้วล่ะค่ะ เอาจริงๆชีเป็นดาราสาวสวยเนี่ยเขาก็มีการดูแลดูแลแบบผิวพรรณ ไม่มีใครไว้ขนจักรแล